มาดูความคืบหน้าค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมานะคะ
ในพื้นที่ของตำรวจสพพลพิสัยที่จังหวัดหนองคาย
มีสองพี่น้องนะคะเป็นผู้ชายอายุ๔๒
ถูกคนร้ายบุกเข้าไปในบ้านแล้วก็ทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตทั้งคู่
ล่าสุดเนี่ยจับคนร้ายได้แล้วคนหนึ่ง
แต่คาดว่าคนร้ายที่ก่อเหตุเจ็ดคนเลยนะคะอ๋อเลยฮะใช่
แล้วคนร้ายที่จับได้คนนึงเนี่ยเขาก็ให้การที่เป็นประโยชน์กับรูปคดีนะ
ก็พฤติการก็คือเขาคิดว่าสองพี่น้องคู่นี้
ไปขโมยโทรศัพท์มือถือของคนในกลุ่มเพื่อนของเขา
แล้วก็เคยทวงถามกันมาสองพี่น้องเขาก็ปฏิเสธมาตลอดอะ
วงถามทวงถามไปเรื่อยแต่ว่าคืนวันที่ก่อเหตุเมาไปด้วย
นี่ที่ว่าพ่อเขาอยู่ข้างบนแล้วไม่กล้าลงมาใช่ไหม
เมาไปด้วยเมาแล้วไปถ่วงก็เลยลุมทำร้ายเขาอะโอ้โหจนเขาตายเนี่ยค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกภูวิทย์สิริพาณิชย
ผู้กำกับการสพพลพิสัยเรียกประชุมชุดสืบสวนนะคะ
ติดตามจับกลุ่มคนร้ายที่ร่วมกันก่อเหตุทำร้ายร่างกาย
นายองค์อาจศิลาคมอายุสี่สิบสามปีและนายอำนาจศิลาคมอายุ
ปีสองพี่น้องจนเขาเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
หมู่บ้านถิ่นดุงอำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคาย
เมื่อกลางดึกยี่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมาล่าสุดวันนี้
จับคนก่อเหตุได้แล้วคนนึงค่ะชื่อว่านายเสรีชา
สมรอายุสามสิบห้าปีนายเสรีคนนี้สารภาพเลยว่าคนร่วมก่อเหตุเนี่ยนะไม่ต่ำกว่าเจ็ดคน สาเหตุก็คือไปเข้าใจผิดว่านายองอาจนายอำนาจสองพี่น้องเนี่ย
ไปขโมยโทรศัพท์มือถือของหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วก็เคยไปทวงถามหลายครั้ง
คืนวันเกิดเหตุนะคะเมาด้วยก็เลยยกพวกไปทวงถามโทรศัพท์มือถืออีกรอบนึง
แต่คราวนี้ไปทวงแบบเมาไงเมาขาดสติก็เลยร่วมกันรุมทำร้ายร่างกาย
สองพี่น้องเขาเสียชีวิตอยู่ในบ้านพนักงานสอบสวนบอกว่าอยู่ระหว่าง
อนุมัติศาลออกหมายจับคนที่เหลือนะคะแล้วก็จะเร่งติดตามตัวจับกลุ่มมา

นะครับก็จะไปเอาโทรศัพท์คืน ช่วงจะไปการการไปทวงโทรศัพท์คืนเนี่ย
ทำร้ายร่างกายจนถึงแก่เสียชีวิตได้นะครับ

มูลเหตุมีแค่เรื่องเดียวครับเรื่องลักโทรศัพท์
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหากับนายเสรี
ข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แล้วก็ไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายด้วยนะคะ

ก็เลยแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดอีกข้อหาหนึ่งนะคะ
ซึ่งก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาขโมยไปจริงหรือเปล่า
ต่อให้เขาขโมยไปก็ต้องไปแจ้งตำรวจ
ตำรวจดำเนินการไม่ใช่ไปทำร้ายเขาจนตายแบบนี้
ก็เหมือนที่ตำรวจบอกมูลเหตุมันนิดเดียว